คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ตั้งชื่อว่า
เชื่อดไก่ให้ลิงดูแต่ทำแบบนี้มันได้หรือ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริษัทนะครับ
คือมีรายงานว่าลูกน้องในบริษัทเนี่ยนะครับ
โกงเงินยักยอกเงินว่างั้นเถอะ
แล้วหัวหน้าเนี่ยก็ใช้วิธีสั่งสอนด้วยการ
เตะก้านคอครับแล้วก็เอาเชือกฟาดฟาดฟาดแบบนี้ฮะ
นี่มันในหนังมาเฟียในต่างประเทศหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
นะฮะโอ้โหคือพอได้ยินเสียงคนในคลิปพูดว่า
บอกแล้วว่าอย่าทำนะฮะนี่แหละครับ
พูดเป็นภาษาไทยออกมาก็เลยรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ในคลิปนะครับจะเห็นว่าคนที่เป็นหัวหน้าต้องขออนุญาตเบลอภาพและหยุดภาพไประยะนะครับ
เพราะว่าภาพมีความรุนแรงครับสั่งให้ลูกน้องมานั่งคุกเข่า
จากนั้นลงโทษด้วยการเตะก้านคอครับอย่างทารุณ
ล้มลงแล้วนอนกับพื้นแล้วกระชากคอตั้งขึ้นมาเตะซ้ำอีกหลายครั้ง
จากนั้นหัวหน้ายังเดินไปหยิบเชือกหรือว่าสายยางขนาดใหญ่นะครับ
ฟาดใส่หลังลูกน้องฟาดซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน
เหมือนกับการเชื่อดไก่ให้ลิงดูที่มีคนกล้าทำผิดกฎของบริษัท
อุดรโมเดลนะครับนำมาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
เป็นทำนองตั้งคำถามว่าทำเกินไปหรือเปล่า
นี่คือข้อปฏิบัติของบริษัทหรือ ควรใช้กฎหมาย

แม้ว่าสาเหตุจะเป็นการยักยอกเงินก็ตาม
เวลาต่อมาสายสืบออนไลน์ขุดคุยครับ
พบว่าเป็นบริษัทที่ซ้อมพนักงานในคลิปเนี่ยนะฮะ
เป็นบริษัทเร่งรัดหนี้สินครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าบริษัททวงหนี้อะก๊อฟ
อันนี้คือคนในบริษัทยังทำแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดคนที่เขาโดนทวงหนี้ทำยังไง
น่าคิด เออคุณจะไปซ้อมเขาแบบนี้ไหม น่าคิดมาก
นี่แหละครับหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
เขาบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยนะฮะมีหลายสาขาด้วยนะนนทบุรีก็มีสมุทรสาครก็มี
โอ้อะนะฮะชาวเน็ตมองว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแน่แน่ล่ะครับ
แม้จะยักยอกทรัพย์ของบริษัทก็ตามควรดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทในคลิปที่ไม่แจ้งความคดีนี้
ว่าลูกน้องยักยอกเงินเนี่ยยักยอกทรัพย์เนี่ย ธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวไปแจ้งความแล้วจะถูกขยายผลหรือเปล่า
แต่การใช้สารเตี้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องแน่นอนครับ
ต้องตรวจสอบเส้นทางทางการเงินด้วยนะ โหดเยี่ยมโหดเยี่ยมมาก